ครับ สวัสดีทุกท่านครับ ได้ยิน ผมชัด ไหมครับครับคุณ

คุณพิทาอยู่ที่ไหนครับเนี่ยณขณะนี้

ก็เลยต้องใช้บรรยากาศในรถหน่อย

หลายสำนักโพลเนี่ยให้ระดับร้อยทั้งนั้นเลย

ว่าก้าวไกลได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบสส
คุณพิธาตอนนี้คิดเห็นอย่างไรครับ

ที่ได้ทำงานอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ
ถ้าให้ย้อนกลับไปก็คงไม่มี อะไร ที่รู้สึกเสียใจหรือเสียดายนะครับ ใช่ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ
ที่เหลือก็เป็นมติของพี่น้องประชาชนนะครับ
แต่ยังไงวันนี้ผมผมเข้าใจว่ายังยังคงพูดอะไรที่เป็นในเชิงชี้นำ
หรือว่าตอบรับเรื่องเกี่ยวกับโพลยังยังไม่ได้นะครับ
ตอนนี้ก็คงต้องรอให้พ้นเที่ยงคืนนี้ไปก่อน

แต่ตอนนี้ก็คงจะได้ว่าโอเคเต็มที่กับมันแล้ว
แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสสพรรคก้าวไกลอดีตสส
แล้วก็ทีมงานหัวคะแนนธรรมชาติ
แล้วก็ทีมงานจังหวัดที่ช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่

ก็มีความสุขมากแล้วก็ก็ก็จะตั้งใจที่จะทำงานต่อไปในอนาคตครับ ครับ

ก็คือทางทางก้าวไกลมองว่าก็คือผลโพลนั่นแหละ

พูดตรงๆผมยังไม่ได้ดูโพลโพลที่เพิ่งออกมาเลยครับ
ก็อย่างที่บอกว่าหลังวันที่ หก พฤษภาคมแล้วเนี่ยครับ
มันก็คง คนที่ลงเลือกตั้งเนี่ยพูดเรื่องผลโพลอะไรไม่ได้

ผมก็เลยระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ฟังอะไรมากขึ้นนะครับ

เราเรามั่นใจจากการทำงานในอดีตที่ผ่านมา
ก็คงจะประมาณก็คงจะเพียงพอแล้วกับกับเอ่อความมั่นใจในการที่กำลังเดินทาง ครับ
ก็คงจะรออยู่ที่พักแล้วก็คงจะรอนับไปกับเพื่อนๆ

แล้วก็เข้าใจว่าเดี๋ยวคงจะมีประชาชนมามาดูด้วย

พรรคเพื่อไทยเขาให้เป็นประมาณการนะครับ
ไม่ได้ให้ตัวเลขเป๊ะนะฮะพักเพื่อไทยได้อันดับ
ก้าวไกลอันดับสองได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบคน
ส่วนรวมไทยสร้างชาติเนี่ยอันดับสามได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า คน

ได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน
ก้าวไกลเนี่ยได้อันดับสองได้ประมาณแปดสิบถึงแปดสิบแปดคน
แล้วก็ตามมาด้วยภูมิใจไทยได้ประมาณ เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบ คน
พลังประชารัฐ ห้าสิบสามถึงหกสิบเอ็ด คนระหว่างนี้
ทั้งสองโพลเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนออกมาในขณะนี้
ก้าวไกลมาเป็นอันดับสอง
แล้วตัวเลขระหว่างอันดับหนึ่งกับอันดับสองระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเองก็
ก็ไม่ทิ้งห่างกันมากนักแต่ถ้ารวมกันทั้งสองทั้งสองพักเนี่ย
เสียงข้างมากของรัฐบาล ได้เลยแหละ
คุณพิธาคิดว่ายังไงเพื่อไทยกับก้าวไกล
ถ้าเกิดสมการมันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยคิดว่าจับมือด้วยกันได้ไหม
ไม่ว่าสมการจะออกมายังไงตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งหรือว่าหลังเลือกตั้ง
ผมว่าเราก็จุดยืนชัดเจนมาโดยตลอดนะครับว่า
การร่วมกันของพรรคร่วมฝ่ายค้านณปัจจุบัน
น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับความท้าทายของประเทศไทยนะครับ
อันนี้พูดไปถึงก่อนตั้งแต่ที่ในช่วงที่มีดีเบตกัน
ตั้งแต่ก่อนที่จะประชาชนจะลงคูหาด้วยซ้ำไปนะครับ
ถ้าตัวเลขมันออกมาเป็นลักษณะอย่างนั้นจริง
ผมก็คิดว่าเราก็ อาจจะมีเห็นต่างกันบ้างในอดีต
แต่ผมคิดว่าไอโอกาสที่เราจะร่วมมือกันเนี่ยมันใหญ่กว่าความแตกต่างของเราที่มีอยู่แน่นอนนะครับ
ถ้าเราเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง ก็ต้องรอให้ให้เกิดการนับคะแนนกันจริงๆครับ
ตอนนี้ก็คง ต้องรอรอสมการทางการเมืองอย่างเดียวนะครับ ครับ
มันก็คงยังไม่ได้ไม่ได้ผลผันหรือว่าจะรีบทำอะไรก็คงต้องรอมติของประชาชนเป็นหลักครับ

เท่ากับว่าเงื่อนไขต่างที่เราหาเสียงกันไว้หรือว่าประกาศกันไว้ในตอนเลือกตั้งเนี่ย
ถ้าถึงเวลาถ้าสองพักนี้สามารถที่จะไปสู่ข้างหน้า

เงื่อนไขต่างมันยังสามารถคุยกันได้
ครับผมก็ก็ก็คือเป็นเป็นอย่างที่สัญญาทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ตอนนี้รอคะแนนอยู่นะครับ
ก็คงยังให้สัมภาษณ์อะไรมากไม่ได้
แต่ว่าก็เข้าใจว่าเดี๋ยวเราจะ ประชุมพักกันนะครับ

แต่อย่างที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในระบบประชาธิปไตยก็คือ
พรรคอันดับหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะ จะตั้งรัฐบาลก่อนนะครับ
เป็นที่หนึ่งก็ต้องให้ก้าวไกลก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีขั้นมีตอนแล้วก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังพี่น้องประชาชนอย่างไรก็ยังโปร่งใสเหมือนเดิมครับ
ถูกต้องครับ คุณคุณพิธาต้องคุยกับใครฮะเพื่อไทยหรือว่าเพื่อไทยต้องต้องคุยกับใครโดยตรง

ก็คงจะต้องคุยกับคุณอุ้งอิงนะครับคุยกับคุณอุ้งอิงหรือว่าถ้าตามหลักแล้ว
อาจจะต้องคุยกับคุณหมอชลน่านสักเล็กน้อยก่อนก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเป็นใครแต่ว่า
ก็เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีว่าเวลาใกล้ๆแล้วก็คงทีมงานของอำนวยการเลือกตั้

ละกันว่าใครจะยินดีให้ใครอะไรสักขนาดนั้นก็ต้องรอเวลารอคะแนน
ยังเหลืออีกแค่ สี่ห้าชั่วโมงก็น่าจะมีการประกาศผล
ยังไม่เป็นทางการก็คงจะได้มีโอกาสได้คุยกันสักเล็กน้อยครับ
คุณพิธาครับถ้าตัวเลขของเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ย
มันเพียงพอล่ะสำหรับเป็นเสียงข้างมากของของทางรัฐบาลเนี่ย

ต้องมองไหมว่าอาจจะต้องไปเติมพักไหนเพิ่มเติมเข้ามา

ยังไม่ได้คิดตรงนั้นอย่างที่บอกว่ามันต้องคงต้องมีการเอาเงื่อนไข

และทางฝั่งของผมเนี่ยก็ต้อง เอาเข้าประชุมกกบหก่อน
ก็จะเป็นไปตามที่เราเคยได้สัญญากับพี่น้องประชาชน

เพราะฉะนั้นก่อนคูหากับหลังคูหาอะไร

แล้วก็ลองเข้าประชุมกกบหดูครับ
ว่าเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาลจะเป็นยังไงบ้าง
คุณพิธาครับคือเสียงของเพื่อไทยกับก้าวไกล

รวมพักอื่นมาด้วยมันอาจจะเพียงพอต่อการเป็นรัฐบาล
แต่มันไม่พอสำหรับการโหวตนายกในฝั่งของทางนี้
ทางฝั่งของก้าวไกลทางฝั่งเพื่อไทยเนี่ย
เอายังไงดีตรงนั้นเนี่ยหนักใจไหมเรื่องสวสองร้อยห้าสิบสว
ไม่หนักใจครับ ตอนนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า
ก็คือถ้าจะเป็นรัฐบาลที่ก้าวไกลเข้าร่วมนะครับ
ก็ต้องเป็นเป็นคอรมอที่ไม่มีสองพรรคทหารจำแรงอยู่นะครับ
และถึงเวลาตอนนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าร่วมกันเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากได้เนี่ย
ผมก็มั่นใจว่าสวก็จะไม่ฝืนนะครับมติประชาชน
แล้วก็พยายามที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็รอรอดูตัวเลขที่ชัดเจนอีกทีนึง
ว่าจะออกมาในลักษณะแบบไหนแล้วเดี๋ยวก็คงต้องให้พรรคอันดับหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนเนี่ยในการที่จะ พูดคุยกัน
แล้วก็ให้ให้ลองดูว่ากระบวนการในการจัดฟอร์มครม.หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
แต่ว่าเราก็รู้ว่าหน้าตาแบบไหนที่เราเข้าร่วมหน้าตาแบบไหนที่ไม่เข้าร่วม ครับ
ในระดับที่เราได้สัญญากับพี่น้องประชาชนนะครับ
ในระดับย่อยก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวต้องขอเอาเข้าประชุมกกบห.

เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปที่พักนี่ประชุมกันเลยไหมฮะเนี่ย
ยังครับตอนนี้รอรับรอนับคะแนนกันก่อนครับรอ
พูดคุยกันอาจจะมีการขอบคุณกับพนักงาน
ขอบคุณกับเอ่อคนที่ช่วยพรรคมาในช่วงนี้ในช่วงที่เขาเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมา
แล้วก็รอรับคะแนนไปกับสังคมไทยทุกคนแหละครับ
ผมอยู่กับหลายท่านนะฮะมีอาจารย์ปริญญาอาจารยุทธพร

ค่ะอาจารย์ปริญญา พี่อุ๋ย สวัสดีทุกท่านครับ
คุณพิธาหน่อยไหมฮะ อยากถามคำถามนี้มาก
เรื่องโพลของนิด้าในเขตกรุงเทพเนี่ย
คุณคุณพิธานิดาโพเนี่ยนะ ค่ะ
เขาประกาศผลโพลของกรทมสามสิบสามเขต
ด้าโพลอันนี้ไม่ประมาณการแล้วนะฮะฟันทงแบบฟันชับเลย
เขตเนี่ยบอกก้าวไกลได้ไป สามสิบสอง
เขต เพื่อไทยได้เขตเดียว
แต่ก็ หลักการในการอ่านโพลมันเป็นอย่างนั้น ค่ะแต่ขออนุญาต

เพราะกันเนี่ยเราตื่นเต้นกันค่ะคุณทิมพิธาเราตื่นเต้นกับโพลในกรุงเทพ
คิดว่าเป็นไปได้ไหมสามสิบสอง สามสิบสองคนเลยอะสำหรับก้าวไกลอะฮะ
ก็คงตอบได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ทำงานมาเต็มที่
มีส สอยู่ในพื้นที่สกก็ดีใช่ไหมครับครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เราหาเสียงกันเยอะนะครับ
วันสุดท้ายก่อนที่จะปิดคูหาผมก็ตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็น
ก่อนที่กฎหมายจะอนุญาตก็ไปให้เยอะมากที่สุดนะครับ
แล้วเราก็ทำงานการเมืองแคมเปญเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ก็จะดูคะแนนดูคู่แข่ง
แล้วก็คอยดูว่ามีพื้นที่ไหนที่จะชนะนิดเดียวหรือแพ้นิดเดียวนะครับ
พวกนี้เนี่ยมันตกน้ำถ้าทำงานให้ตกน้ำให้เป็นเติมน้ำขึ้นมาให้ได้เนี่ย
ก็เป็นพื้นที่ที่ผมไปเหยียบคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หาเสียงโดยที่ไม่ได้วางแผนในการเดินเดินเสียงนะครับ
มั่นใจไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่ามั่นใจว่าทุกวันทุกชั่วโมง
แล้วก็ทุกนาทีที่ที่ใช้บริหารแคมเปญไปเนี่ยทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว
แล้วก็ถ้าให้ย้อนหลังกลับไปก็คงไม่คิดที่จะเปลี่ยนอะไรอีกแล้ว
ทุกอย่างเป็นเป็นเป็นวิทยาศาสตร์ในการบริหารจัดการแคมเปญทั้งหมด

สวัสดีครับคุณคุณพิธา ครับครับอาจารย์

ไม่ใช่ครับอาจารย์ผมบอกว่าใครได้เป็นที่หนึ่ง
ดีเราคิดว่าเพื่อไทยเป็นที่หนึ่ง หรือก้าวไกลอาจจะเป็นที่หนึ่งเราก็ยังรอ
ยังมีเวลาอีกสี่ชั่วโมง โอเคโอเคโอเค คุณคุณพิธา อ่าใช่

คุณพิธามั่นใจขนาดไหน
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าจะได้เป็นรัฐบาล

ผมว่าเราตั้งใจที่จะทำงานเต็มที่

ต้องมั่นใจในมติของพี่น้องประชาชน
แล้วก็การทำงานของแคมเปญ

แล้วก็การทำงานของผู้สมัครเราว่าทำงานเต็มที่

มั่นใจในความตั้งใจของพวกเราตัว

คะแนนจะออกมายังไงก็คือเป็นมติของพี่น้องประชาชน

อีกหนึ่งคำถามคุณพิธา ครับอาจารย์ยุทธพรนะครับ

อยาก จะถามพิธาว่าถ้าผล ครับผม
ริงๆในการเลือกตั้งมันออกมาเหมือนโพล

แห่งความสำเร็จของพรรคก้าวไกล

ทีมงานทุกคนนะครับทีมงานทุกคน

ตั้งแต่บนลงล่าง
ล่างขึ้นบนซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมัน

อะไรที่เคยเรียนมาเมื่อสิบกว่าปี
ที่ผ่านมาเนี่ยก็เอาเอามา
บริหารจัดการแล้วก็เอาปรับเข้ากับบริบท

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็รู้สึกสนุกครับ

คุยกับอาจารย์ที่เป็นอาจารย์เนี่ยเหมือนกับเห็น
ในการบริหารการวางแผนแคมเปญก็ดี

จนกระทั่งเอามาได้

มันก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น
ในเชิงวิชาการในในแวดวงรัฐศาสตร์

อาจารย์ที่อเมริกาก็คอยส่ง

ก็ก็สนุกดีครับก็สนุก

คุณพิทาบอกว่ามั่นใจว่าจะได้เป็นรัฐบาลร้อยเปอร์เซ็น

แต่ที่เหลือก็อย่างที่บอกก็แล้วแต่มติประชาชนว่าจะออ

ที่จะยอมรับกับกับสิ่งที่

อยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกผมก็ทำ

ให้ทุกอย่างกับแคมเปญที่ผ่านมาอย่างเต็มที่

รู้สึกอ่าเสียใจหรือผิดหวังใน
ตัวเองหรือว่าทีมงานของเพื่อนๆของผู้สมัครทีมจังหวัดทุก

นี่ฮะมั่นใจได้ยังไงว่าจะโหวตนายก
ครับ กำแพงหรือเป็นกังหันใช่ไหม จะเป็น
เหมือนที่คุณพิธาปิด เวที เมื่อวันศุกร์ถูก ต้อง ผมผมผมก็ไม่

บางทีมันเป็นกำแพงที่เรา
สร้างกันมาเองด้วยความกลัว

ประชาชนได้แสดงเจตจำนง
ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า
ความการต่อสู้กันระหว่าง

การต่อสู้กันระหว่าง appointed politics กับ elected politics เนี่ยมันยัง
จะมีอยู่ในในปี สองพันห้าร้อย
ของประเทศไทยอีกต่อไปหรือเปล่า

การเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่ไม่คึกคัก
คนไม่ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะถล่มทลาย

ผมก็คิดว่าไอ้กำแพงนั้นก็อาจจะกลับมาครับ

หรือที่เราโปรดครับผม ครับขอบคุณมาก

ยังไงขอคุยใหม่ขอบพระคุณนะครับ ยินดีครับไทยรัฐครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ลิ้มเจริญรัตน์
นะฮะหัวหน้าพักก้าวไกล ถ้าฟังอย่างนี้ถอดสมการ